กรีนอัศดาพรที่ก่อนหน้านี้ออกงานแล้วเอ๊ะทำไมดุมๆขึ้นจังเลยนะคะ
หลายคนสงสัยว่าเธอไปเสริมอื่นมาหรือเปล่า

แต่ตอนนี้ค่ะล่าสุดนั้นยอมรับแล้วว่าเธอนั้นไปฉีดฟิลเลอร์มาค่ะ

นี่ไงเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
สาวกรีนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเพราะมีของเดิมเป็นทุนอยู่บ้าง
และแค่ออกกำลังกายก็ทำให้หน้าอกหน้าใจมาเต็มแบบขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยคุณ
แต่แล้วนะคะนักแสดงสาวกรีนอัศดาพรก็ต้องกลับคำพูดค่ะ
ยอมรับว่าไปฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอกอึมมาจริงเป็นเวลากว่า ห้า เดือนแล้ว
จนเกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักนะคะว่าเธอนั้นพูดไม่จริงค่ะ
ซึ่งสาวกรีนเปิดใจถึงกรณีนี้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง
แต่เป็นเพราะเธอไม่ทันตั้งตัวไม่รู้มาก่อนว่าจะโดนถามเรื่องนี้
แล้วก็ฟังคำถามไม่ชัดจึงเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด
ส่วนกรณีที่มีหลายคนค่ะเป็นห่วงเรื่องการฉีดฟิลเลอร์

นักแสดงสาวก็เผยว่าเธอคิดดีแล้ว
แล้วก็ปรึกษาแพทย์แล้วก่อนการตัดสินใจทำค่ะ
ไม่ได้ตั้งตัวตกใจด้วยแหละ เป็นความแบบว่าเออปุ๊บปุ๊บเข้ามาสามเลยอะไรเงี้ย ไม่ตั้งใจจะโกหกหรือว่าพูดพูดบิดเบือนอะไรอะค่ะ แต่มันมีมูลจริงๆสำหรับเรื่องการออกกำลังกาย คือตัวกินออกกำลังกายจริงๆ และกินกินเวย์ประกอบด้วยอาจจะฟังฟังคำถามไม่ค่อยไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยรู้เรื่องเองด้วยอะค่ะ ก็เลยอาจจะต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วย แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะมองว่าอุ้ยทำไมแบบ ออกมาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใครเนาะที่แบบเวลาทำแล้วจะออกมาเป่าประกาศว่าตัวเอง
สำหรับตัวกินเองกินมองว่าคนนี้คุณหมอที่ที่ดูแลกับกินอยู่แล้วก็ดูแลเรื่องของกินตรงตรงส่วนนี้อยู่อะค่ะกินกินเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเพราะเราก็ก็ศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว คือเรื่องฟิลเลอร์เนี่ยหลายคนเป็นห่วงอากาศบ้านเรามันร้อนไงกลัวฉีดเข้าไปแล้วนี่ไงย้อยไปถึงเอวทำไงอะคุณ คือดิฉันไม่เข้าใจยังไงดิฉันก็ไม่เข้าใจอยากรู้มากว่าตอนนั้นนักข่าวเขาถามว่าอะไรทำหรือไม่
ทำอย่างนี้หรือเปล่าคำตอบมันก็มีอยู่แค่ทำกับไม่ทำถูกไหม ก็เขาบอกแล้วว่าเขาตกใจอุ้ยมาถามแบบนี้ยังตั้งตัวไม่ถูกเลยก็เลยตอบไปแบบนั้น ก็แล้ว